หลายคนก็แซวแล้วแบบพี่เจรเชิญยิ้มอะ
ตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้วไม่อยู่วัดแล้วหรือเปล่า หลายคนก็เมาส์มอยกันไปใช่
ไหมว่าแกนะอุ้ยพี่หากินกับวัดหรือเปล่าทำไมอยู่บ้านมากกว่าเออ เออทำไมอยู่วัดไม่อยู่อยู่บ้าน ทำไมอยู่วัดมากกว่าบ้าน ใช่คือเอาจริงๆก็โดน
เมาส์แรงว่าเนี่ยหากินกับวัดหรือเปล่า ล่าสุดนะคะ ทางเราเองก็เจอตัวพี่เจเร แกก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ ค่ะ
โอ้ยผีเข้าออกวัดอยู่บ่อยๆเพราะตั้งใจจะไปทำบุญบางทีเนี่ยวัดที่ไปไม่มีอะไรเลยก็ตั้งใจว่าจะไปช่วยเหลือนำข้าวของไปบริจาคให้กับวัด
นี่ล่าสุดนะเพิ่งกลับมาจากทำบุญที่ชุมพรแล้วก็ตีรถกลับมาร่วมบุญที่นครปฐมคือเขาเป็นสายบุญตัวจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ด้วยความที่ตั้งใจจะเป็นสะพานบุญตามวัดต่างงานนี้พี่เจรกลับถูกชาวเน็ตเมาส์สนั่นเลยว่าโอ๊ยอยู่กับวัดตลอดถึงขั้นที่ว่าหากินกับวัดแล้วหรือเปล่างานมาเนี่ยจะไม่ทำหรือเปล่า
ก็นำเงินไปซื้อของบริจาควัดหมดเลย

บุญเนี่ยยิ่งทำมันยิ่งได้
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงตลกใจบุญคนนี้กันหน่อยค่ะ
ผมไปด้วยใจแล้วผมก็ซื้อของซื้ออะไรไปถวายวัด นะฮะทุกอย่างคือเป็นสะพานบุญทั้งหมดนะแม้กระทั่งที่ผมไลฟ์ TikTok อยู่ผมไลฟ์ TikTok อยู่เนี่ยเงินรางวัลจาก TikTok เนี่ยผมเบิกเอาไปทำบุญหมดคือเราไปด้วยใจศรัทธาถ้าเราไปด้วยใจศรัทธาทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยใจศรัทธาเนี่ยมันจะเกิดผลตามมาคือหนึ่งเราได้ความสบายใจ
เราได้บุญ บุญนี่ ไม่มีใครมาแย่งเราไปได้ อันนี้เรื่องจริงนะ บุญของใครก็เป็นของคนนั้นใครทำบุญคนนั้นย่อมได้กรรมก็เหมือนกันใครทำคนนั้นก็โดนกรรม ไปวัดก็เหมือนไปเที่ยวแหละแล้วก็ทำแบบว่าจิตใจให้มันแบบว่าสงบสุขคุณผู้ชมค่ะการไปทำบุญด้วย เห็นเขาทำดีก็อย่าไปเมาเขาดีกว่าเขาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี